คุณผู้ชมค่ะเสียงพินวอนวอนแต่เช้าก็มากับดิฉันนี่แหละค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรานอกจากจะมารำสวยๆให้คุณผู้ชมดูแล้ว
เอาเสียงพินพินปลุกคุณผู้ชมแล้ว วันนี้มาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะ
เพราะว่าหลายคนเริ่มเดินทางออกท่องเที่ยว แต่มองดูฟ้าว้ายตายตายตาย ดูแล้วฝนฟ้าไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่เลยนะคะสำหรับการท่องเที่ยววันหยุดยาวสัปดาห์นี้ค่ะ เอ๊ดูจากภาพถ่าย
เทียมตอนนี้ตีห้าห้าสิบสี่นาทีนะโอ้โห กลุ่มเมฆฝนกลุ่มใหญ่และสีส้มอยู่ตรงนี้ค่ะ
แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายเช้านี้มีฝนแล้วนะ
เตรียมรับมือให้ดีเพราะว่าเป็นพื้นที่ภูเขาด้วย
ส่วนภาคอีสานก็ไม่น้อยหน้าค่ะวันนี้มีเมฆเช่นเดียวกัน
ฟ้าอาจจะปิดหน่อยนะช่วงเช้า ปัจจัยที่เป็นฝนที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ค่ะ
อดีตพายุมู่หลานค่ะหลังจากขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนาม
ตอนนี้เขาขยับเข้ามานะคะเดินทางเข้ามาใกล้ประเทศไทยแล้ว
ลักษณะแบบนี้จะทำให้เกิดผลกระทบทางอ้อมเป็นอิทธิพลของเขา
ที่ทำให้เกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทยเน้นภาคเหนือกับภาคอีสานนะคะ
ตอนนี้ตอนบนของประเทศส่วนฝนตามช่วงเวลา
นอกจากตอนเช้านี้ที่มีฝนเห็นไหมเนี่ยจากวินดี้เขาก็ยังบอกเลยว่า
เช้านี้ฝนเกิดแถวแถวนู่นเชียงใหม่เชียงรายนู่นค่ะ
แม่ห้องศรเนี่ย นอกนี้นอกจากนี้นะคะช่วงบ่ายเขาจะมาอีกครั้ง
แต่เป็นการกระจายสู่พื้นที่อื่นๆ ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
พื้นที่ชายแดนเมียนมาและไทยค่ะช่วงนี้น่าจะเป็นแถวแถวจังหวัดตากนะ
น่าจะต่ำลงมาถึงกาญจนบุรีนอกจากนี้ค่ะ
พื้นที่รอยต่อภาคอีสานและภาคกลางก็คือช่วงแถวแถวเพชรบูรณ์
เป็นภูเขาไงคุณผู้ชมมีฝนตกเช่นเดียวกัน
หลายคนจะไปเที่ยวเนาะเอาเอาเอาเตรียมตัวให้เตรียมตัวรับมือให้ดีแล้วกัน
สำหรับฝนในวันนี้ส่วนช่วงเย็นเย็น
กรุงเทพและปริมณฑลเตรียมรับมือด้วยนะคะสำหรับฝนค่ะ
ส่วนคลื่นวันนี้ค่ะจุดไหนที่มีฝนทั้ง อันดามันและอ่าวไทย
ถ้ามีฝนนะคลื่นสูงได้ประมาณสองเมตร
การออกเรือการไปท่องเที่ยวคลื่นอาจจะสูงนิดนึง
ว่าจะเปลี่ยนแผนไปเที่ยวที่อื่นก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ
ส่วนอดีตพายุมู่หลานดูกันอีกสักครั้งแล้วกัน
ว่าเขาจะเดินทางไปไหนค่ะหลังจากขึ้นฝั่งแล้วตอนนี้ไปอยู่ไหนนะ
ใกล้ประเทศไทยแต่ไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย
เพราะตอนนี้เขาอยู่ที่จีนตอนใต้และเขาจะเดินทางไปไหนคะ
เดินทางไปเรื่อยเลยค่ะฝั่งซ้ายมือออกไปเรื่อยนู้น
เข้าเมียนมาแล้วก็ออกมหาสมุทรอินเดียไปเลย
แต่ช่วงนี้ล่ะค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ฝนเยอะฝนแยะก็เลยเป็นห่วงนะคะพื้นที่ที่เป็นภูเขาทางตอนบน
ดินอุ้มน้ำตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วและสัปดาห์นี้ล่ะ
ขนาดน้ำยังไม่มาสภาพยังเป็นแบบนี้
นี่คือพื้นที่จังหวัดพิษนุโลกค่ะน้ำท่วมนำหน้าไปก่อนแล้วนะ
คลองวัดตาคลองวัดตายมและคลองเนินกลุ่มค่ะ
จุดนี้เขาบอกว่ารับน้ำมาจากเนินมะปรางน้ำล้นตลิ่งแล้วนะ
เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเข้าท่วมไร่นาประชาชน
สูงครึ่งเมตรชาวบ้านบอกออกไปไหนไม่ได้ติดเกาะ
เจ้าหน้าที่ เร่งเข้าให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะ
เห็นใจเขาด้วยอะทีนี้พาคุณผู้ชมไปดู
สถานที่ท่องเที่ยวกันบ้างหลายคนบอกโอ้ยเห็นแต่ภาพ
ภาพน้ำท่วมและจะไปเที่ยวไหนได้ไปเที่ยวที่นี่ละกันค่ะ
มหินขาวจังหวัดชัยภูมิพอฝนตกช่วงกลางคืน
เช้าตรู่จะเจออะไรเจอทะเลหมอกแบบนี้จุดนี้คือ
ขุนเขาภูแลนคาค่ะและโดยเฉพาะนี่ก็คือจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น
ผาหัวนาคเป็นไฮไลท์เลยนะโอ้ยสวยจังเลยอะ
อยากไปนะคะบรรยากาศช่วงนี้โดยเฉพาะวันแม่ค่ะ
พอฝนตกลงมาตอนกลางคืนเช้ามาคุณผู้ชมก็จะเห็นสภาพเป็นแบบนี้นะคะ
เอาพาคุณแม่ควงแขนคุณแม่ไปดูทะเลหมอกกันที่จังหวัดชัยภูมิ
แต่ว่าชัยภูมิก็เป็นภาคอีสานตอนบนแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฝน
เช่นเดียวกันค่ะ ภาพรวมวันนี้ฝนเยอะ
ภาคเหนือและภาคอีสานใครควงแขนคุณแม่ไปเที่ยวบอกรักคุณแม่ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมซื้อร่มใหม่ให้คุณแม่ด้วยเพราะสุดสัปดาห์นี้อาจจะได้ใช้
พระอรหันต์ของเราไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกค่ะอยู่ที่บ้านนี่แหละ
ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะกราบไหว้แล้ว
อย่าลืมให้ตังค์ด้วยนะคะเพราะว่าคุณแม่บางคนก็แอบกระซิบมาว่า
บางทีก็ไม่พอนะขอตังค์ด้วยสักนิดนึงนะ
เอาให้คุณแม่ไปจะได้เจริญเจริญนะคะ
ดิฉันก็ต้องหาเวลากลับบ้านเช่นเดียวกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจองตั๋วก่อนนะแม่นะ เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวคอยเมื่อเฮือนเด้อแม่เด้อ
แต่ว่าตอนนี้แม่ข่อยและแม่ทั้งหลายเบิ่งข่อยล่ำไปก่อนเด้อ